ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สดนะคะ ใหม่ ให้เยอะนะครับ
เอาละฮะเดี๋ยวสักพักนึงตอนนี้รถเมย์ก็เหมือนเดิม
กำลังเดินทางอยู่ ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมุติอย่างแรกเลยวันนี้คือจะมีการรวมตัว
กันอีกครั้งหนึ่งถ้าสมมุติเราดูกันแล้วตั้งแต่ถนนดินแดงมาจนถึงสามเหลี่ยมดินแดงจนถึงหน้า หน้า หน้าค่ายทหาร
ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ เพราะ ว่า ครับ ซึ่งตอน นี้พี่รถเมย์อยู่เส้นด้านหลังตรงอารีนะคะ
ซิกแซคมาอยู่ ฝนตกอีกไงคุณแม่ นางก็ไม่แคร์นั่งมอเตอร์ไซค์มา
เพราะว่า สู้ตายอยู่ค่ะ ตอนนี้นางกำลังจะวิ่งจาก สู้ตายเนอะ เพื่อรายการนะฮะ
มาเส้นพระหลโยธินนะคะ ครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรากลับมากันอย่างวันนี้
ผู้เสียชีวิตของเราน่าจะเป็นนิวไฮอีกหนึ่งวัน คือสองร้อยสามสิบเก้าศพ ใช่ครับ
ติดเชื้อใหม่สองหมื่นกว่าคนนะฮะแน่นอนว่าวันนี้มีการพูดถึงโนวา
เกิดขึ้นแล้วล่ะว่าเราอาจจะต้องใช้วัคซีนที่ดีขึ้น
อย่างที่เรามีการนำเสนอไปบอกว่าก่อนหน้านี้คอรมอลมีการประชุมไปแล้วว่า
เราจะมีการสั่งซิโนแวค ซิโนแวคอีกสิบสองล้านโดสนะฮะซึ่งก็หลายๆคนก็ ใช่ครับ
กำลังเป็นกระแสวิภาควิจารณ์กันอยู่ว่าซีโนแวคจริงแล้ววันนี้เขาบอก
โอเคล่ะซิโนแวคเข็มแรกเข็มสองภูมิอาจจะไม่ขึ้นแต่เข็มสามเนี่ยจะเป็นตัวที่
ทำให้ภูมิขึ้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูอันนี้คือต่างที่คุณหมอเขาบอกเรามาอย่างนั้น
ใช่ครับ เท่ากับมีซิโนแวคอีกสิบสองถูกไหมคุณแม่แล้วมีไฟเซอร์ แล้วก็มี ไฟเซอร์สิบล้าน
ไฟเซอร์รู้สึกนายกจะทำเรื่องเงินมัดจำแล้ววันนี้ประชุมกันมีการ
นำนำเรื่องเงินมัดจำกันเกิดขึ้นนะครับถ้าสมมุติเราดูกันวันนี้อย่างเป็นทางการกันสักนิดนึงค่ะ
อดผู้เสียชีวิตนะครับเราขอยอดผู้เสียชีวิตก่อนเลยแล้วกัน
นะครับยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ถือว่าสูงสูงพอสมควรเลยล่ะ
ปลาเข้าไปที่สองร้อยกว่า สองร้อยสามสิบเก้านะครับ สองร้อยสามสิบเก้าราย
สองร้อยสามสิบเก้าคนซึ่งอยากจะบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
นะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนยอด ครับ
ผู้ป่วยสะสมอีกแป๊บนึงเราจะครบล้านแล้วนะฮะ
วันนี้เราอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน ครับ
วันนี้มีผู้ป่วยหายไปสองหมื่นกว่าคนนะครับหายหายป่วยจากโรงพยาบาลเนี่ย
สองหมื่นเจ็ด เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้การ
การไปอยู่ในโรงพยาบาลหรือที่กักตัวเนี่ยเมื่อก่อนเราจะต้องไปถึงที่โรงพยาบาลก่อน
เขาถึงนับหนึ่งถูกต้องไหมถูกต้องฮะวันนี้ไม่ใช่
แองจี้ตรวจเจอ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
ยังไม่ได้ห้องยังไม่ได้เตียงนั่นคือเดวันนะ เดวันเลย นับเลย
วันแรกวันที่สิบสี่แองจี้ก็ต้องกลับไปพักรักษาตัวที่บ้าน
เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่ให้คนอื่นเนี่ยได้ใช้เตียงต่อไปอืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการคุณแม่แต่ถ้าเกิดอาการไม่ได้ดีขึ้นล่ะ
เขาก็จะดูไงมันมีสีเขียวสีส้มสีแดง คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาบอก ค่ะ
แหละเพื่อให้เตียงเนี่ยมันได้หมุนเวียนกันถ้าอย่างนั้นปัญหาเรื่องเตียง
เพราะฉะนั้นในแต่ละวันตอนนี้เราจะเห็นผู้ป่วยกลับบ้านค่อนข้างจะเยอะ
อ่าฮะ สมมุติอะบางคนได้เตียงมาสมมุติหาเตียงมาให้ได้สิบวัน อืม ค่ะ
ป่วยสิบวันเท่ากับไปอยู่โรงพยาบาลแค่
สี่วันมาอยู่ที่สารกักกันแค่สี่วันก็กลับบ้านได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะเห็นว่าอันนี้แหละคือผู้ป่วยหายป่วยเพิ่มขึ้นเนี่ย
จะเป็นหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเราจะเห็นมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วนะครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้เราค่อนข้างจะตกใจกับยอดผู้เสียชีวิตดีกว่า
ใช่ฮะ เราไปโฟกัสยอดผู้เสียชีวิตวันนี้สองร้อยสามสิบเก้า อืม
วันนี้ครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์พระฤหัสต่ออุดมเนี่ย
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเขาเปิดเผยถึงการประกาศใช้ข้อบังคับเกี่ยวกับการนำเข้ายาวัคซีนและเวชภัณฑ์เพื่อรับมือกับการระบาดของโควิด ครับ
เรารู้กันตลอดอยู่แล้วว่าตอนนี้อย่างเดียวที่จะช่วยเราได้คือวัคซีนอืม
เขาบอกเลยว่าเนื่องจากเขาเล็งเห็นปัญหาถึงความต้องการวัคซีนยาแล้วก็เวชพันธุ์ในภาวะวิกฤตที่ไม่เพียงพอ
จึงได้มีความคิดออกข้อบังคับดังกล่าวขึ้นมาเพื่อช่วยเป็นทางเลือกให้กับจัดหาวัคซีนผลิตแล้วก็จำหน่ายนำเข้าแล้วก็ขึ้นทะเบียนยาวัคซีนเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ค่ะ
เบื้องต้นทางธรรมศาสตร์มีความสนใจโปรตีน subunit ของโนวาแว็กซ์ อืม
เพราะว่าตัวนี้แบบอันนี้แหละเอาถ้าสมมุติถามตัวฉันเองนะ
อันนี้คือสิ่งที่ฉันรอโนวาแว็กซ์จริงอ่าน้องมีแต่คนแบบตื่นเต้นกับตัวนี้แม่
คือบางคนบอกอาจจะตื่นเต้นกับไฟซ่องไฟเซอร์แต่โนวาแวคเนี่ยโอเคกว่าเราจะได้
กว่า ดับเบิลยู เอช โอ จะรองรับนี่จริงๆก็น่าจะต้นปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะค่ะ
หรืออาจจะเป็นไตรมาสสุดท้าย อันนี้เราต้องดูกันอีกทีนึง ครับ อือฮึ
ซึ่งเขามีความสนใจโปรตีนซับยูนิตของโนวาแวครวมถึงวัคซีนเอ็มอาร์เอ็นเอ

ที่ไว้สำหรับต่อสู้กับไอ้พวกไวรัสกายพันธ

ค่อนข้างจะชัดเจนว่า หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท

อยู่บ้านอยู่กันกี่คน เตรียมเงินไว้ให้พ่อแม่ยังเนี่ยทุกคนมันคือต่อไปนี้ถ้าสมมติคุณจะ อ่าฮะ สี่หมดแหละ

เธอเก็บไว้ให้พ่อแม่ไหมล่ะ เก็บไหม ตอนนี้คนเริ่มเก็บเงินแทนที่แบบปีใหม่จะเอาเงินไปให้พ่อแม่ใช่ไหมใช่นะเก็บเงินเก็บเลยคุณแม่ อืม
เตรียมซื้อวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้พ่อแม่ถูกแต่วันนี้ทางธรรมศาสตร์เขาพูดน่า

บอกเลยว่าโอเคล่ะไอ้โปรตีน subunit ของโนแวคเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนรอรวมถึงวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Generation สอง เธออาจจะต้องไปรอฉีด Generation ครับ
เลยหรือเปล่า วันไหนแม่อะเขาบอกไหมคะ เอ็มเจเนอเรชั่นสองอย่างโม
ปีไหนฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

ที่ต้องการมาช่วยสนับสนุนในภาคเอกชนเนี่ยเพื่อให้เกิดความรวดเร็ว
โอ้โหสองครอบครัวด้วยทุกวันอังคารเหลือ โปรโมชั่นเนี่ยเหลือเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมวันอังคาร

ไก่ทอดสี่สิบ

ไม่ไม่เมืองนอกฉัน เพื่อนจะเช็คมาแล้วประมาณสักเจ็ด ไม่เกินร้อยอะ

ยี่ห้อดีหน่อยนะแต่ถ้ามันมีถูกมันมีหลายแบบถูกก็มีสามสิบสี่สิบมี
แล้วอย่างอย่างเราคุณแม่ตอนนี้เราต้อง ตอนนี้ฉันซื้อถูกสุดเลย
เนื่องจากพวกเราตรวจกันทุกวันใช่ไหม ถูกสุดที่ได้ตอนเนี้ยสองร้อยเจ็ดสิบ ฮะ
ไม่รู้แต่ ไม่รู้แต่เขาบอกมีคนอื่นได้ร้อยกว่าบาทก็มี นี่ถูกสุดเหรอมด อืม
แต่ตัวเองอะคือใช้แบบของออยไง อ่า
ก็ตกสองร้อยกว่าบาทแต่ถ้าสมมุติเขาบอกมันมีแบบของไม่มีออย.
มันก็จะเหลืออยู่ประมาณสักร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ ซื้อมันก็โดนโดนจับสิว่าไม่ได้มาตรฐาน
ซื้อของออยแม่ โหแนะนำอีกแล้วอันเดอร์กราวใต้ดิน
มันมีแล้วโอเค เดี๋ยวฉันก็โดนแบบว่าหาว่าแบบว่า ซื้อมาตรวจแล้ว
ไปไม่ใช่สนับสนุนอันนี้เราพูดในโลกของความเป็นจริงเว้ย
ตอนนี้ในตลาดมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่าฮะ เล่นเฟซบุ๊คกันหรือเปล่าล่ะ

เพราะคนที่ไม่มีกำลังซื้อเขาก็ไม่ซื้อราคาถูกไง

ถูกเหมือนเครื่องมัดออกซิเจน

เก้า บาทไปหนีบตะเกียบมันยังขึ้น เก้าสิบแปด เลย

ใครนะเพื่อนฉันเอาไปหนีบปลาดุกอะปลาดุกย่างอะ

อะ มันก็มีหมด ก็ปลาดุกร้อนไง

มีแต่ถ่านไฟฉายเป็นก้อนกับสัญญาณไฟ
นิดนิดหน่อยหน่อย เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่าสิ่งเดียวที่จะช่วยได้สองอย่างคือ

อีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้โควิดหยุดระบาดได้ก็คือ

ขอบอกเลยว่ามันจะต้องอยู่ประมาณสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบบาทอืม
ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้คนต้องการคือคนที่เป็นโควิด
แล้วมันจะเริ่มลงปอดหรือคนที่มีโรคแทรกซ้อน
คนที่มีโควิดเหมือนจากก่อนที่เราบอด
คือวันนี้ยาฟาราฟาวิฟาวิฟิราเวีย
ซึ่งวันนี้ไอ้ยาฟาวิเนี่ยตกเม็ดละร้อยกว่าบาท
ถ้าสมมุติจะรักษาคนให้หายเนี่ย
เขาบอกว่ามันตกอยู่คนละหมื่นกว่าบาทนะ ฟาวิพิราเวียเนี่ยตอนเนี้ย
ถามว่ามันมีเพียงพอในประเทศไทยไหมเขาบอกมันมีเพียงพอเพราะเดี๋ยวเราจะผลิตเองกันแล้ว
ผลกำไรและมองว่าการออกข้อบังคับของมหาลัยนี้
จะช่วยอุดช่องโหวของภาครัฐในการเข้าถึงยาของประชาชน
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเสนอตัวเข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์
มีเพียงการเจรจาพูดคุยกันนะครับหากมีความชัดเจนเรื่องวัคซีนก็จะมีการตกลงอีกครั้งหนึ่งเขาว่าอย่างนี้ขณะเดียวกันอีกวันนี้ ครับผม
จับตามองของแพทย์ชนบทชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยเขาออกมาแถลงการฮะ
อเมริกาเขาบอกเขาไม่ได้ใช้ มันไม่แม่นยำมันไม่มัน เขาไม่รับรอง เขาไม่รับรองใช่ฮะ
ที่มีการยกทีมมาแถลงข่าวยืนยันการจัดซื้อตามผลการประมูล
โดยมีข้อกังขาถึงคุณภาพและความแม่นยำสะท้อนชัดว่าการประมูลครั้งนี้ไม่ธรรมดา
มันจะมีประสิทธิภาพตามที่เขามาระบุมาหรือเปล่า
เพราะกับไม่ทำคงเพราะว่าไม่มั่นใจต่อการทดสอบหรือเปล่า
กระทรวงสาธารณสุขได้ยกทุกหน่วยงานมาแถลงข่าวเพื่อยืนยันการจัดซื้อว่าถูกต้องตามขั้นตอน
แต่การทำถูกต้องตามขั้นตอนไม่ได้แปลว่าจะได้ของที่ดีมีคุณภาพราคาเหมาะสมเสมอไป
ครับผม อาจมีผลประโยชน์แอบแฝงหรือได้สินค้าที่มีคุณภาพไม่ดีพอกับสถานการณ์วิกฤตใช้เป็นก็ได้นะ
ดังนั้นชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยจึงเห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยังไม่สามารถปกป้องภาษีของประชาชนได้อย่างเต็มที่ครับ
ขณะเดียวกันวันนี้นะฮะจริงแล้วเขายังกำลังพูดถึงอันนี้นะฮะอำนาจการจัดซื้อที่อยู่กับองค์กรของรัฐเนี่ย
แต่อำนาจการตรวจสอบหลังจากการซื้ออยู่ที่ประชาชนซึ่งวันนี้ชมรมแพทย์ชนบทเขาได้ปฏิบัติการบุกรุกทั้งสามครั้ง
บุกกรุงเลยนะฮะบุกลุกแบบว่าเชิงลุกแบบว่า ถูก แล้วก็ได้ออกปฏิบัติการครั้งที่สี่เนี่ยจะระดมทีมปฏิบัติการหกสิบทีม ในทุกภาคนะฮะ เข้าถึงเลย ฮะ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะดูว่ามีผลบวกปลอมแล้วก็ผลลบปลอมในสัดส่วนที่เกินกว่าจะรับได้หรือเปล่า
แล้วก็จะเริ่มปฏิบัติการทันทีที่ชุดตรวจเนี่ยกระจายลงพื้นที่และหากผลการตรวจสอบออกมาชุดตรวจมีคุณภาพต่ำเกินกว่าที่จะได้รับเนี่ย
เรื่องนี้เขาบอกจะต้องมีคนรับผิดชอบ จะต้องมีคนรับผิดชอบ โดยปฏิบัติการครั้งนี้เป็นปฏิบัติการเพื่อคนไทยได้รับชุดตรวจที่มีมาตรฐานคุณภาพสูงอ่าใช่ครับ อือฮึ ครับ
ทำไมคนไทยจะต้องได้ ตอนนี้ที่เขาบอกเขาประมูลจบที่เท่าไหร่ ห้าสิบหรือเปล่า เจ็ดสิบใช่ไหมเมย์ ราคาสักกี่บาทคุณแม่อะชุดหนึ่งตัวหนึ่ง เจ็ดสิบ เจ็ด ได้ยินว่าเจ็ดสิบ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ความผิดพลาดของน้องอีกแล้ว หนูไม่ได้คิดว่าวันนี้จะปิดทางลงตรง ดินแดงเหมือนเดิมปรากฏขึ้นทางด่วนมาแล้ว เป็นไงน้องไปติดตรงไหนมา สวัสดีน้องเมย์ด้วย ดินแดง
เพราะเมื่อวานไม่มีไง อ่าฮะ ใช่แล้วก็ปิด พอปิดปุ๊บ คือเมื่อวานรถเมย์ทำงานอีก มีสิ
เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะลงไปตรวจสอบ
เขาจะเริ่มมีการปฏิบัติการทันทีค่ะที่ชุดตรวจเนี่ยได้กระจายลงสู่พื้นที่ไปตรวจนะคะ
แล้วก็หากผลการตรวจสอบพบว่าชุดตรวจเนี่ย
มีคุณภาพต่ำเกินกว่าที่จะรับได้จริง
เรื่องนี้เนี่ยต้องมีผู้รับผิดชอบค่ะ
โดยปฏิบัติการครั้งนี้นั้นเป็นปฏิบัติการ
เพื่อให้คนไทยนั้นได้รับชุดตรวจที่มีมาตรฐานต้องเรียกว่าสูงนะคะ
เพื่อที่จะมีการแจกจ่ายให้กับบุคลากรสุขภาพ
จริงเท็จประการใดอันนี้ใช้งบก้อนใดจัดซื้อเป็นแอลแบบเป็นยี่ห้อที่เราว่ากันเนี่ยหรือเปล่า
อือฮึต้องฝากประชาชนทุกคนติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยว่าสรุปแล้วเนี่ย

เดี๋ยวเขาจะบุกเชิงลุกเลยฮะ
ผลออกมาตรวจมันจะแม่นยำขนาดไหน
ผิดมันผิดได้แต่เขาจะมีสัดส่วนของการผิดว่า
เมื่อเอามาปุ๊บตกเจ็ดสิบกว่าบาทถูกต้องไหม

กว่าบาทมาปุ๊บเนี่ยไอ้การตรวจเพราะว่าการตรวจตอนนี้
ไอ้การกระจายโควิดมันไม่ได้กระจายกันข้างนอก ถูก

ฟังจากหมอหมอก็บอกโอเคเอ่อ

เนี่ยเราอาจจะภูมิไม่ขึ้นแต่ถ้ามุติซิโนแวคกับ
เขาว่าอย่างงั้นครับผมเราก็ต้องดูหรือบางทีเนี่ย
แล้วก็ตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าเราไม่รู้อันไหนยังไงต่อ
ก็มีอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ข่าววัคซีนเดี๋ยวดรเสรีเขาจะมานั่งเป็นที่คอยแถลงข่าว
เป็นคนที่แบบประสานเขาเป็นบรรณาธิการใช่ไหมครับเป็นคนบรรณาธิการต่อไปเนี้ย
เดี๋ยวเรารอตอนดรเสรีวงมณฑาเนี่ยท่านจะขึ้นมาเป็นคนที่แบบจะสื่อสาร
เป็นบริหารศูนย์สื่อสารวางกลยุทธ์ในด้านสื่อสาร สบคนั่นแหละ
เขาก็บอกว่าเข็มที่สามเนี่ยจะต้องเป็นอะไร
ก็ให้ไปดูเอ้าคิดไปคิดมาก็มีข่าวที่เขาออกมากันอีกว่า
เด็กที่ไปเรียนเมืองนอกเมืองนา
อะ ข่าวมันคืออะไรก็ต้องรอทุกคนออกมา

เขาอยู่ในระหว่างทำเรื่อง

นับเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามรวมกันเนี่ย

เปิดไหนเปิดประเทศเหรอแองจี้เธอยังคิดเรื่องเปิดประเทศอีกเหรอ

งจี้เธอไม่มีสิทธิ์ถามฉันว่าเปิดประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือเปล่าวันนี้คือยัง

จริงรอดรเสรี ต้องไปถามนายก
ก็ไม่รู้ก็อะเขาเป็นศูนย์อะไรนะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัคซีนในเรื่องอื่นเนี่ย
ที่เราสงสัยว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ได้หรือไม่เนี่ย
เขาจะตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาแล้วก็เราสามารถสอบถามได้จากศูนย์นี้เลย
นะครับผมก็ตั้งมาในวันนี้นั่นเองนะฮะ
เอาละที่ จริงแล้ววันนี้เดี๋ยวเราคงจะตัดภาพอืม
ถ้าสมมุติมีเหตุการณ์สำคัญจริงขออนุญาตไล่เรียงกันสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ
ว่าจริงแล้ววันนี้ก็มีการชุมนุมกันอีก
ใช่ฮะ วันนี้มีการชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่อย่างที่บอกว่าเขาตอนแรกไม่ได้มาตรงสามเหลี่ยมดินแดง ใช่
ตอนแรกรู้สึกเขาจะนัดกันตอนบ่ายสามใช่ไหมไปราชประสงค์
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือบ่ายสามไปราชประสงค์
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงมา
วันนี้เป็นกลุ่มทะลุฟ้าครับเป็นกลุ่มทะลุฟ้านะครับ
ซึ่งเขาเริ่มกันตั้งแต่สามโมงเย็นสิบห้านาฬิกา
กลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยเขาเดินทางมาชุมนุมที่บริเวณ
พื้นที่บน ทางเท้าด้านหลังป้ายรถประจำทาง
บนถนนราชดำริบริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
อย่างเหมือนเดิมเพื่อจะขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
โดยผู้ชุมนุมเนี่ยเริ่มจัดการแสดงคอนเสิร์ต
แล้วก็ผัดกันขึ้นกล่าวโจมตีรัฐบาล
ในการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ปัญหาที่เขาพูดกันวันนี้หนักจริง

การบริหารการประเทศเนี่ยล้มเหลว

แน่นอนโดยจุดหมายของเขาวันนี้
เขาต้องการไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือกิจกรรมยืนยันปลาสีไม่ปลาขวด
เขาบอกว่าให้ทุกคนเอาแค่สีไปนะอย่าเอาขวดไป
พร้อมกับเชิญชวนให้ผู้ร่วมชุมนุมเนี่ยพกถุงสีมาด้วย
หลังจากนั้นนะฮะก็อย่างที่บอกกัน
ใกล้สี่โมงมวลชนเนี่ยก็ได้เดินตั้งแถวคล้องแขน
พร้อมกับถือป้ายผ้าเช่นประยุทธ์ออกไป
ตำรวจต้องหยุดรับใช้พระเด็จการรับภาพใช้ความรุนแรงของตำรวจในการชุมนุมที่ผ่านมา
ก่อนเคลื่อนขบวนไปยังบริเวณแยกราชประสงค์ครับ
จากนั้นผู้ชุมนุมเนี่ยได้เคลื่อนไปบนถนนพระรามหนึ่ง
แล้วก็มาปักหลักที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับ
โมงเย็นครับผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้าได้ทำกิจกรรมปลาสีชมพู

ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้รถจีโน่ฉีดน้ำแรงดันสูงผสมแก๊สน้ำตาเนี่ย

ทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยล่าถอยออกมาพร้อมกับเคลื่อนกำลังควบคุมฝูงชน
ออกมาตั้งแนวบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้าจึงประกาศยุติการชุมนุมในทันที
นอกจากนี้นะฮะก็มีการควบคุมเอ่อ
รู้สึกจะเป็นตัวควบคุมผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง
ที่เข้าไปต่อว่าตำรวจควบคุมฝุงชนแล้วก็โชว์บาดแผลจากกระสุนยาง
ก่อนนำตัวไป ที่โรงพักนะฮะที่โรงพยาบาลตำรวจสำนักงานตำรวจนี่นะฮะ
นี่คือบรรยากาศตั้งแต่ช่วงประมาณก่อนห้าโมงเย็น
แต่ขนาดเดียวกันเมื่อวานนี้ที่มีเด็กอายุสิบสี่
น้องบอกอายุสิบสี่ถูกยิง
แล้วรู้สึกอาการก็ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว

ก็เลยมีคำถามว่ามีการใช้กระสุนจริงกันเหรอ
นี่เป็นภาพนะฮะที่เมื่อวานเหตุการณ์ชุมนุม

อ้าว ไหนบอกไม่ใช่กระสุนจริงไง
ไหนบอกใช้แค่กระสุนยางไง
วันนี้พลตำรวจพักกระพงศ์ครับพงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยถึงกรณีการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้า
ที่บริเวณสอนอดินแดงจนมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสามคน

ถูกยิงด้วยอาวุธไม่ทราบชนิดที่ไหล่ขวา
สอบถามเบื้องต้นก็ให้การว่าไปร่วมชุมนุมหน้าสถานีตำรวจนครบานดินแดง
แล้วก็ถูกยิงโดยไม่ทราบผู้ก่อเหตุ
ก่อนจะหลบหนีมาหาเพื่อน

จากนั้นก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬา

ครับผม คนที่สองเป็นเด็กอายุยี่สิบปี
ถูกยิงบริเวณแยกดินแดงฮะ
บริเวณแยกประชาสงเคราะห์
ตรวจสอบไม่พบเอกสารแสดงตัว

ยิงเข้าที่บริเวณเท้าขวา
รักษาตัวที่โรงพยาบาลเพชรเวศแล้วก็แพทย์เนี่ยให้กลับบ้านแล้วอยู่ระหว่างการติดตามและสอบสวนต่อไป

ส่วนที่มีอีกหนึ่งภาพที่เมื่อวานเราเชื่อว่าทุกคนเห็นภาพนี้แชร์เกิดขึ้น
เป็นผู้ชายคนหนึ่งเดี๋ยวขอภาพนั้นขึ้นมาก่อนนะฮะ

ยืนอยู่บนสอนอดินแดง

เป็นภาพที่มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่บนสอนอดินแดง

แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงควบคุมสถานการณ์

อันนี้คือใคร อะไร เกี่ยวข้องไหม อืมฮะ อืมฮึ
ปรากฏว่าวันนี้การแถลงข่าวบอกยืนยันว่านี่เป็นตำรวจจริงฮะ

แต่เป็นการใช้กระสุนยางเพื่อยิงข่มขู่เท่านั้นเอง
เพื่อป้องกันสถานที่ราชการไม่มีการใช้กระสุนจริง
โดยจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าสถานีตำรวจอีกครั้งหนึ่ง

เนื่องจากกล้องบางตัวก็สามารถจับภาพทิศทางการเคลื่อนที่ของผู้บาดเจ็บได้อย่างชัดเจน
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากระสุนที่ผู้บาดเจ็บถูกยิงมาจากทิศทางไหน
แต่ยอมรับว่าเป็นพื้นที่ที่มีการใช้กระสุนจริงแต่ไม่ใช่ของตำรวจ
ผม อืม เขาบอกอาจจะมีการใช้กระสุนจริง แต่ตำรวจเขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจอะ นะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องที่อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยอาการไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับ อยู่ที่ราชวิถีนั่นเองนะครับจากการตรวจเพิ่มเติมโดยการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับสมองพบว่ากระสุนปืนเนี่ยค้างอยู่บริเวณก้านสมองฮะ หนึ่งนัดครับแล้วก็พบกระดูกต้นคอซี่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็สองเนี่ยแตกนะครับขณะนี้ผู้บาดเจ็บได้เข้า อืมโอ้โห
ทำหนังสือขอให้โรงพยาบาลเนี่ยเปิดเผยรายละเอียดว่าการรักษาเนี่ยเขารักษายังไงนะครับแล้วก็บาดแผลเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรพร้อมกับได้นำกระป๋องแก๊สน้ำตา
มาแสดงต่อสื่อมวลชนว่าส่วนที่เป็นโลหะเนี่ยเป็นปลอก
กระสุนหลังยิงไปแล้วเนี่ยมันจะค้างอยู่ในลำกล้องนะฮะ
ส่วนที่ยิงออกไปคือวัสดุคล้ายกับยางทรงกระบอกที่ภายในเนี่ยบรรจุแก๊สน้ำตา
เพราะว่าอย่างนั้นเมื่อกระทบกับร่างกายก็จะไม่เกิดอันตราย
เขาว่าอย่างนั้นนี่คือทางตำรวจเขาแถลงการมาอย่างนั้นนะฮะ
ครับผมนะฮะก็ต้องติดตามดูอาการน้องกันต่อไปนะครับ

ฮือฮาฮะเครื่องรางครับไอ้มดแดง
รุ่นแรกครับปลุกเสกแล้วมีคาถาให้พร้อมสวดเช้าเย็นนะครับผม

โดยโพสต์ขายเครื่องรางพร้อมระบุว่าเครื่องรางไอ้มดแดง
รุ่นแรกครับจัดสร้างปี
นี่ครับคุณผู้ชมมีให้เลือกบูชาทั้งแบบเนื้อทองแดง
แล้วก็เนื้อทองฝาบาทนั่นเองนะคะ
เป็นเครื่องรางด้านคุ้มครองเมตตามหานิยมนะครับ
มีใบคู่มือการใช้งานแล้วก็มีสินค้าพร้อมส่งนะฮะ
ขณะที่หน้ากล่องเนี่ยบรรจุเครื่องรางนะครับ

เสกแล้วไอ้มดแดงมะอาอุ

สวดเช้าออกจากบ้านเย็นกลับบ้าน
ซึ่งใต้โพสต์บูชาเครื่องรางก็ได้มีผู้ก็
เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยขอรับบูชาเป็นจำนวนมาก
ด้านอาจารย์สุเมฆองค์อาจศิลปินนะครับผม

ได้แชร์เรื่องราวดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่า
ไม่ใช่พุทธและอาจมีส่วนด้อยค่าพุทธศาสนา

ตราบใดที่ยังมีสติรู้ว่าอะไรเล่นอะไรจริงครับ
นะฮะก็มีเครื่องรางออกมาใหม่นะครับผม
แบบนี้แปลกเนอะ

เป็นผู้หญิงก็คือ ทำไมใครไปทำอะ มีคนทำให้แฟนคลับ
อ่า ฮะอุ้ยเป็นแบบมีหนวดมีเคราผม ยาวก็น่า รักเพราะคุณแม่ สวยนะ
แสดงว่าทุกวันนี้หน้าคุณแม่ไม่มีปัญหา
มีปัญหาที่ทรงผมอุ้ยอุ้ย
หมายถึงว่าข้างบนนี่คือมดดำเหรอ ใช่นี่ ใช่ก็คือรูปจริงมันเป็นอย่างนี้อันนี้คือรูปจริงอ้าว เขาถ่ายโฆษณา หล่อมาก เฮ้ยหล่ออะ เออ ก็คือโฆษณา เห็นไหม คือหน้าแม่ไม่ เป็นผู้หญิงก็คือสวย
นี้ตั้งแต่สมัยไฮโซบ้านนอกจนวันนี้ยี่สิบ
กว่าพักโกบอมอีกนะคุณแม่ดูสิ นี่นะฮะคอยทยอยซอย เนี่ยใต้เตียงดาราลงให้คุณแม่เนี่ยเขาแต่งผ้าเขาเขาไม่ไหวแล้วไงเขาอดอึดอัด เออ
บ้าแต่ก็ไม่รู้ว่าเออให้เปลี่ยนทรงผมเหรอ
ลองพี่มันมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิต
เดี๋ยวเรากลับมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคุณผู้ชมค่ะเรื่องน้ำท่วมเชียงรายโอ้หลาย คนเป็นห่วงมากเพราะว่าน้ำท่วมไปแล้วแบบว่า อืม

ใช่ครับจริงต้องติดตามกันต้องติดตาม

แม้กระทั่งหมอดูวันนี้อยู่ดีก็พร้อมใจกันบอกว่าไงรู้ไหมฮะ โอ้ บอกว่า
สิบสองติดตามติดตามกันให้ดีว่ายี่สิบสองก็คือโอเค

เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าพีค
ครับผมในเรื่องของโควิดด้วย

วันนี้เอาจริงคือต้องเตรียมตัวหลายอย่าง

เงินเก็บกันไว้ไหนอะไรอย่างนี้นึกออกไหมฮะนั่นแหละ
ครับผม เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ก็คือเชียงรายนะคะตั้งแต่เมื่อวานเช้ามืด
ก็คือฝนตกหนักลงมาตลอดทั้งคืนเลย
ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยนะคะล้นตลิ่งแล้วก็เข้าท่วมตลาดสดนวลจันทร์
แล้วก็ถนนแต่ชาวบ้านก็มีการก่ออิดบล็อกกั้นเอาไว้ด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดจากกรณีที่พื้นที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายค่ะ
โดยเฉพาะที่หน่วยอนุรักษ์แล้วก็จัดการต้นน้ำแม่จันทร์ตำบลป่าตึง
มีฝนตกหนักแล้วก็ต่อเนื่องจนวัดปริมาณฝนตกได้สูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรค่ะ
ก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำแม่จันทร์แล้วก็แม่น้ำคำเนี่ยที่ไหลผ่านอำเภอแม่จันทร์นั้น
ล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่รุ่มต่ำ
ซึ่งเป็นย่านชุมชนริมฝั่งแม่น้ำราวทั้งพื้นที่การเกษตรทั้งหลายด้วยนะคะ
ล่าสุดฝ่ายปกครองอำเภอแม่จันก็สำรวจแล้วก็พบว่าเกิดน้ำท่วมในพื้นที่เนี่ยหกตำบล
บริเวณที่น้ำท่วมหนักที่สุดเนี่ยคือหมู่หนึ่งหมู่สองแล้วก็หมู่สามนะคะตำบลป่าตึง
บริเวณหลังตลาดแม่จันทร์ก็เลยมีการสั่งการให้ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นเจ้าของพื้นที่เนี่ย
มีการตั้งศูนย์อำนวยการส่วนหน้าแล้วก็มีการแจกจ่ายเข้ากล่องแล้วก็น้ำดื่ม
ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะมากกว่าสามร้อยห้าสิบหลังคาเรือน
ล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ชุมชนหนาแน่นย่านหลังตลาดแม่จันตอนนี้คลี่คลายนะคะ
โดยระดับน้ำในแม่น้ำจันทร์นั้นลดระดับต่ำลงจนไม่มีน้ำท่วมในพื้นที่แล้ว
ส่วนพื้นที่ต่อไปจะรับมวลน้ำดังกล่าวนี้เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่นัก
เนื่องจากว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นพื้นที่ทางการเกษตรประกอบกับช่วงนี้เนี่ยระดับน้ำในแม่น้ำโขงไม่สูง
ทำให้น้ำจากรุ่มน้ำต่างไหลลงแม่น้ำโขงได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ส่วนถนนเลียบชายแดนที่เชื่อมระหว่างบ้านห้วยน้ำริน กับบ้านถ้ำผาจม
อันนี้ก็เป็นถนนหลวงหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ที่เชื่อมระหว่างอำเภอแม่จันบ้านเทิดไทยดอยแม่สลอง
หมู่ที่หกตำบลแม่สลองในเนี่ยนะคะอันนี้ดินภูเขาเลื่อนไหลพาเอาต้นไม้ดินหินแล้วก็เสาไฟเนี่ย
แต่ว่าให้ประชาชนตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ค่ะ
เนื่องจากว่าก็อาจจะมีการสไลด์ของดินลงมาทุกเมื่อ
เพราะว่าฝนเนี่ยก็ยังตกชุกในพื้นที่ด้วยนะคะ
หากไม่มีความจำเป็นควรเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้คือตั้งแต่เมื่อวาน ครับผมก็พายุเราไม่รู้ไง เป็นสิ่งเดียวที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าจะเข้าได้อีก อืมฮึ
กี่ลูกแต่ตอนนี้เอาจริงคือระดับแม่น้ำโขงที่ตอนนี้เอายังเอาอยู่มันยังไม่ถึงมัน
อยู่สักประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติมันทะลุวันฟังข่าวเก้าสิบขึ้นเมื่อไหร่ถึงร้อย เก้าสิบขึ้นนี่คือน่าเป็นห่วงนะ ถูกนะ
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวในช่วงระยะเวลาสามเดือนนี้จะมีเข้ามาทั้งหมดเจ็ดลูกด้วยกัน
มีมรสุม ตอน นี้ก็มีอยู่ นะครับมี มรสุม ด้วยนะมีพายุด้วย
แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องดินโคลนถล่มนะครับอย่างที่รถเมย์รายงานไป
อย่างตอนนี้ถ้าสมมุติเราไปดูกันจริงแล้วการชุมนุมย้ายมาอยู่ที่สามแยก สามเหลี่ยมดินแดงกันเรียบร้อยแล้ว
ณตอนนี้ก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่ประมาณสักหกโมงกว่าเนี่ยนะฮะ
ก็พบกลุ่มวัยรุ่นเริ่มขี่จักรยานยนต์เริ่มมารวมตัวกัน
แล้วก็ตอนนี้นะฮะไปประชิดแนวตู้คอนเทนเนอร์
เพราะอะไรฮะตั้งตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปที่
กรมทหารราบที่หนึ่ง ซึ่งกรมทหารราบที่หนึ่ง อ่าใช่ฮะ
ก็คือจุดมุ่งหมายของพวกเขาว่าจะต้องไปบ้านบ้านพักของ
เอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งอันเนี้ย ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้ว ถูกต้องครับ
เขาบอกจะต้องไปที่บ้านพันเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็เลยมีการนำตู้
วันนี้ตอนนี้นะตอนนี้เริ่มมีการยิงแก๊สน้ำตาใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วนะฮะอย่างต่อเนื่องโดยกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้เคลื่อนมาปักหลักบริเวณใต้ทางด่วนแทน
นอกจากนี้ยังมีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนตั้งแถวบริเวณหน้าปปส.
ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยตรงหน้าปปสเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะนี่บรรยากาศสดๆของเราเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ยเขาพบกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้ ทางกำลังตำรวจพร้อมกับรถจีโน่
ได้เคลื่อนกำลังมายังสามเหลี่ยมดินแดงแล้วครับ วันนี้เจ้าหน้าที่จะเคลียร์พื้นที่ให้ผู้ชุมนุมน่ะ
นะครับ ให้สลายการชุมนุมให้เร็วที่สุด นะอันนี้คือภาพเหตุการณ์ขอดูสักนิดนึงนะฮะ
ยังไม่มีอะไรรุนแรงเริ่มเพิ่งเริ่มมีการ รวมตัวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มพร้อมแล้ว ครับ
ถ้าสมมุติมีอะไรด่วนเราคงจะตัดเข้ามาด่วนด่วนเหมือนกันนะฮะ
อันนี้คือสามเหลี่ยมดินแดงเราคงจะไปเห็นทางคุณภาคภูมิคงจะไล่เลี่ยงให้เนอะ
วันนี้นะว่าเหตุการณ์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นยังไงนะครับอันนี้คือภาพบรรยากาศสด
แต่ถ้าสมมุติเราดูกันแล้วเมื่อกี้เมย์เล่าเรื่องน้ำท่วม อันนี้คือเรื่องเหตุการณ์ทางการเมือง อืม ฮะ
หมอดูอะเขา ดูกันเลยว่า กันยายนเนี้ยพีค ใช้คำว่าสุดพีคเลยล่ะ อืม อืม
วิกฤตจะหนักทั้งโควิด น้ำท่วมจราจน กลายเป็นเรื่องหนึ่งที่วันนี้คนแชร์กันเยอะเหลือเกิน
หลังหมอสี่หมอดูดังแห่งยุคเลยเขาชี้ตรงกันว่า สี่หมอดูฮะ สี่หมอดูเลยหมอ
เริ่มจากหมอบีก่อนเลย หมอบีเนี่ย ทูตสื่อวิญญาณเขาได้เล่าผ่านรายการแฉว่า อ๋อหมอบีไม่มีใครบ้าง
สถานการณ์ตอนนี้ว่าหนักแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่หนักหมอบีก็เคยพูดว่าเดี๋ยวมันจะไปหนักเนี่ย
วันที่ยี่สิบสองสิงหาคม ยี่สิบสองสิงหาคมนั้นน่ะ อืมใช่
เป็นเริ่มต้นอืมแล้วเมื่อมันเริ่มพีคขึ้นเรื่อยเรื่อย
พร้อมเตือนว่าอย่าลืมนะว่าน้ำท่วมอะ ยังมีนะ อืม
เขาเตือนด้วยว่าน้ำท่วมมีนะ น้ำท่วมใหญ่กำลังจะมาเยือนประเทศไทย
อันนี้คุณวัดได้เลยว่าหมอดูคนไหนจะแม่นไม่แม่น นะครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเขารู้มาเหมือนเหมือนถ้าสมมุติเอาตามเซนส์เขาเนี่ย
จะมีน้ำท่วมกำลังจะมาในประเทศไทยประมาณเดือนตุลาคม
นี่หมอบีบอกไว้หม อบีว่าอย่างนั้นคนที่สอง โอเล่ อาจารย์โอเล่
ยานสัมผัส อ่า นี่นะฮะ รู้สึกจะเห็นใน เฟซบุ๊ก บ่อยๆ
ใช่ไหมคนนี้ ใช่ไหมคนนี้เขาบอกกำลังดังอยู่เลยแหละ กายโอเล่ก็กำลังมาแรงนะ
โอเล่เนี่ยนะฮะเขาได้ทำนายดวงผ่านเมืองรายการ ผ่านรายการว่า
วงการบันเทิงปลายเดือนกันยายนจะต้องสูญเสียเรื่องชีวิตฮะ อื
อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยที่เราเจออยู่นะฮะแล้วก็หลังจากนั้น
คนจะตายเป็นใบไม้ร่วงเพราะวิกฤตมันยังไม่จบ อืม
เพียงแต่มันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองอันนี้เขาว่าอย่างนั้น
ว่าเดือนกันยายนคุณอย่าประมาทวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบเจ็ด
วันนี้สิบเจ็ดสิงหา อีกคนนึงคืออุ๋มอิ๋ม อืม
อิ๋มเนี่ยคนเห็นผีนะเพิ่งมาออกรายการของทางไทยรัฐไปนะฮะ
ได้บอกว่าตอนนี้เทพก็คือเขาเชื่อเรื่องเฮ่งเจียเชื่อเรื่องเทพเจ้าเฮ่งเจีย
ซึ่งหงอคงอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปตามวัดจีนเนี่ย
เราจะเห็นมีเทพเจ้าเฮ่งเจียกันเขาเขาเชื่อว่าอย่างนั้น
เขาบอกว่าตอนนี้เทพที่ช่วยดูแลช่วยเหลือมนุษย์ไม่ไหวแล้ว อืม
ต่อจากนี้เป็นมนุษย์ต้องดูแลตัวเองซึ่งในเดือนกันยายนที่จะมาถึงเนี่ย
นอกจากจะต้องตั้งกาดสูงสู้โลกแล้วยังต้องระวังเรื่องน้ำท่วมอีกด้วยนะ
นี่ก็บอก ปรากฏอุ๋มอิ๋มกับบีพูดตรงกัน ตรงกันอืมอืม
อิ๋มกับบีเนี่ยพูดตรงกันอีกคนนึงหมอปลาย หมอปลายพายกระซิบ
อ่าฮะ นะไหนขอดูรูปหมอปลายพายกระซิบฉันเคยสัมภาษณ์ไหม
เหมือนฉันเคยสัมภาษณ์ไปแองจี้ หมอปลาที่ตอนนั้นที่เขาดังตอนที่ไปได้ไง
ที่คำชโนธไงที่เป็นเรื่องลูกแก้วอะไรต่างที่แย่งลูกแก้วกัน
หมอปลายพายกระซิบเขาทำนายว่าโรคโควิดจะหนักมากขึ้นในช่วงเดือนกันยายน
ถ้าการจัดการไม่ดีรวมไปถึงมีการเปลี่ยนแปลงและถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง
คนไทยเนี่ยก็จะหนักสุดในเดือนพฤศจิกายนจนถึงมีมีนาคมปีหน้าเลย
ทางออกของประเทศไทยจะสดใสก็ต้องประมาณเดือนสิงหาคมปีหน้านู้น
แต่ก็ให้เตรียมตัวว่าเตรียมตัวยังไงที่มันจะได้รับอะไรเกิดขึ้นมา

ไม่ไหว อ่าฮะ พูดเมื่อกี้พี่เมย์พูดก็เริ่มนึก มันเริ่มมี มันเริ่มมาแล้ว
แล้วก็พอประโยคต่อไปที่เขาบอกว่ามีจุดที่เรารับมวลน้ำ

ประเทศจีนสร้างเขื่อนที่สุดซึ่งเขื่อนตัวนี้มันมีสามารถกำหนดทิศทางของแม่น้ำโขงเราได้
ว่าแม่น้ำโขงเราเนี่ย ไม่ให้มีน้ำเลยก็ได้หรือให้มีน้ำสูงเลยก็ได้ เขาอยู่ต้นน้ำเลย
ปรากฏว่าอ้าวคิดง่ายๆปีนี้ประเทศจีนประเทศจีนน้ำท่วมอะ แล้วไม่แล้วไม่คิดว่าเขาจะปล่อยน้ำในเขื่อนออกมาเหรอ น้ำท่วมใหญ่
เพราะล่าสุดเขาปล่อยน้ำลงมาแล้วมดเขาปล่อยน้ำลงมาแล้ว ถ้าสมมุติเขาปล่อยน้ำในเขื่อนเต็มอัตรา ก็ท่วม
นะฮะก็มาทางริมแม่น้ำโขงก็น่าจะมาอีก
เดี๋ยวตอนนี้ราคามันลงเหลือสองร้อยกว่าบาทก็มีแล้วค่ะ

ก้านแข็งก้านอ่อนอีกนะ
ที่พี่หนุ่มเคยอธิบายไว้ใช่ไหมคะ
ก็จะมีเป็นแบบว่าอันที่เป็นแบบว่า

ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอย่างที่แบบคุณหมอใช้
เล็กหน่อยอะไรอย่างนิ่มอะค่ะ

ว่าอะไรคะคุณ ลำไยที่เหนือเหลือเต็มเลยช่วยหน่อย
ลำไยนี่กำลังจะพูดค่ะว่า

เป็นมังคุดเป็นมังคุดราคาตกต่ำมาก
เสร็จปุ๊บเขาก็บอกมาอยู่แล้วบอกว่าปีนี้เนี่ยผลไม้จะลำบากมาก
ทีเดียวต่อกันจากมังคุดมาก็จะเป็นลำไย

ทีนี้เนี่ยทางเหนือเองโอ้โหต้องบอกว่าราคาตกต่ำ
เหลือโลละสามบาทอะ พี่ ถูกต้อง
คือเจ้าของสวนลำไยเขาบอกว่าเขาไม่ไหวจริงๆ
เขาเอาไม้ทุบต้นลำไยเลยบอกว่าเขาเครียด

คือถ้าราคาตกต่ำขนาดนี้คือเขาก็ไม่ไหว

กิติศักดิ์อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวสวนลำไย
เขาบอกปีนี้ตกต่ำไม่คุ้มกับต้นทุนเลยค่ะ

แล้วก็โรงงานลำไยอบแห้งเนี่ยก็มีการประกาศปิด
รับซื้อเป็นเวลาสามวันตัวเขาเองเขาก็เลยเครียด
อ่าเพราะว่าส่งโรงงานไม่ได้ด้วย ใช่

ลำไยเท่าไหร่ก็ไม่พอคนจีนซื้อหมดเนาะ

ใช่ไหมล่ะก็สามีของพ่อไอชิดจันทร์ไง

มันเป็นลำไยทุเรียนเนี่ยส่งจีนหมดเลย

คนขึ้นไปหักกิ่งลำไยเนี่ยวันหนึ่งห้าร้อยหกร้อยบาท

ตอนนี้ก็เหลือสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท

แล้วก็รูดร่วงกิโลกรัมละสามบาท

ของของพี่กิติศักดิ์เขายังเหลืออีก

คือติดมัดจำในอัตราสามสิบ
หลายรอบยอมเสียสละเงินค่ามาจำ

คือฝืนเก็บไปก็ขาดทุนอะไรอย่างนี้

แล้วก็ช่วยเหลือไปก็เหลือ สิบบาท ขึ้นมาสิบบาท

หลังจากมังคุดปุ๊บก็จะเป็นลำไย
หลังจากลำไยปุ๊บก็จะเป็นชาวสวนเงาะแล้ว
อืม ใช่ไหมล่ะ ช่วงนี้เงาะออกมาเยอะจริง ก็เป็น

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัยรุ่นจีนฮิตมากครับ

เดทกับหุ่นยนต์ดีกว่าช่วงหน้าฮะ
ครับผม แน่นอน

หลังจากคนจริงทำเจ็บปวดสแลดแป๊ดนะฮะ
ความสัมพันธ์ที่โรแมนติกของมนุษย์นั้นเนี่ย

จึงทำให้มนุษย์เนี่ยเริ่มคิดค้นเทคโนโลยีครับ

รู้สึกเหมือนกำลังโต้ตอบกับมนุษย์จริงครับ
จากรายงานระบุว่าในปัจจุบันเนี่ย

แทนที่จะเป็นการนัดเดทแบบปกติ

เริ่มเรียนรู้พฤติกรรมและตัวตนของเรา
จนไปถึงพิมพ์ข้อความบนโซเชียลมีเดีย
จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่วัยรุ่นจีนจำนวนมาก

ว่าหาคู่ที่แท้จริงกับมนุษย์นะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ครับหรือประมาณ หกสิบ ปีที่แล้ว
ก่อนที่เทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยจะถูกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว
ก็ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงไม่กี่ปีครับ

สำหรับคนที่เจ็บปวดกับความสัมพันธ์นะฮะ

ถ้าอย่างนั้นอีกหน่อยฉันว่าคนเรารักกับพวกอย่างนี้

ก็ทุกวันนี้เรายังรักกันผ่านเฟซบุ๊คได้เลย

ถูกเรายังโดนหลอกอะ
เรายังโดนหลอก มีผู้ชายรักกับโทรศัพท์

เรายังโดนหลอกได้ที่แบบว่าเราเป็นแบบว่าแสนแสน
ล้านล้านได้เลยถูกต้องไหมล่ะผ่านเฟซบุ๊กอะ
ใช่ แล้วนับภาษาอะไรกับแค่แบบว่า
ทุกวันนี้มีคนมาคอยตอบคอยคุยกับเราตลอดเวลา
อยากมีเพื่อนคุยอะไรอย่างนี้
ทีนี้ก็เลยแบบว่าไปคุยกับระบบมันก็จะโอเค
ตอบได้ลักษณะนิสัยเขารู้อยู่แล้วว่าเราจะเป็นคนยังไง นะฮะ

เราลองพูดสิหาเก้าอี้
ซบุ๊กมันก็ขึ้นมาตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ถูกป่ะแม่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ต้องไม่ต้องหาด้วยนะแค่คิดก็มาแล้ว ลอง
แค่หลุดคำพูดอะแค่หลุดคำพูดแล้วเราลองลองถ่ายดูสิ
ใช่ หรือว่าถ้าพี่เสิร์ชดูอะไรหรือว่าพิมพ์อะไรปุ๊บ
หลังจากนั้นข้อมูลเหล่านั้นจะมาหลอกหลอนพี่
แล้วแบบมีทุกไซส์ทุกสีทุกขนาดเก่งมากเลยเนาะ
เทอร์เน็ตเขาแบบเก่งมากโลกออนไลน์เราจับ
คือมันแสดงว่าเหมือนกับว่าทุกวันนี้มันอะแสดงมีคนคอยจับตาเรามองตลอด
เอาง่ายถ้าสมมุติแค่มีคนแม้กระทั่งเราไม่รู้ว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่า

ถ้าสมมุติวันหนึ่งมีคนแบบตื่นเช้าอรุณสวัสดิ์นะ

คอยคนตอบโต้กับเราเหมือนกับเราคุยกับตัวเองอะ
ใช่เหมือนคุยกับซิริเอาง่าย

ทงทงบอกว่าเวลาแบบเขาจะมีแฟนแล้วให้เปิดตัวอย่างนี้
เขาก็จะรู้สึกว่าการเปิดตัวหรือว่าแบบคบจริงจังอะไม่

เนี่ยคนอย่างนี้อาจจะเหมาะกับระบบแบบนี้ ถูกต้อง

ครับผม แต่ก็ไม่แน่ในอนาคตอาจจะพัฒนาให้เป็นแบบเนื้อหนังมังสา

ที่เขาสร้างตัวตนขึ้นมาผมเป็นคนนู้นคนนี้
แล้วเอารูปคนอื่นมาทำทำแล้วไปหลงรักเขาที่โอน

แม่ชีที่พุทธโธพุทธโธอะเอายังไม่รอดเลยอ่าฮะ

เราขอตัดไปที่สามเหลี่ยมดินแดงอย่างที่เมื่อกี้เรามีการรายงาน
ว่าตอนนี้มีการใช้แก๊สน้ำตาเราขอตัดไปที่สถานการณ์สดเดี๋ยวนี้เลยฮะ
สวัสดีครับ ค่ะคุณมดดำคุณรถเมย์คุณเช้าเช้า
กลับมาก่อติดบรรยากาศตรงแยก ค่ะคุณมดดำคุณรถเมย์คุณเช้าค่ะ
ได้ยินไหมคะ ครับคุณสิริวัลสวัสดีฮะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้อยู่ที่
สามเหลี่ยมดินแดงเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับ คุณชาวชาวคุณรถเมย์คุณมดดำคะ พอได้
มดดำไหม ค่ะตอนนี้นะคะสถานการณ์ตรงแยกดินแดงนะคะ
หลังจากที่ตำรวจควบคุมฝุงชนได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่
สิบสองนาทีนะคะปรากฏว่ามีการ ปา
ประทัดเกิดขึ้นนะคะฝั่งตรงข้ามกับที่ตำรวจได้ยิง
หน้าแฟลตนะคะที่เราเห็นในภาพณตอนนี้นะคะจะมีการรวมกลุ่มกันของมวลชนนะคะเป็นกลุ่มจักรยานนะคะอยู่ตรงบริเวณใต้รถเมล์บริเวณหน้าแฟลตค่ะก็มีการ โยนประทัดมานะคะเสียงดังเป็นระยะระยะค่ะขณะที่ทางฝั่งตำรวจนะคะก็มีการ ยิงแก๊สน้ำตาเพื่อที่จะสกัดให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้ถอยร่น แนวออกไปให้ห่าง

เปิด ตรงแนวตู้คอนเทนเนอร์ที่จะมุ่งหน้าถนนวิภาวดีค่ะเพื่อให้รถตู้ของตำรวจเนี่ยได้ขยับแนวเข้าไปนะคะตอนนั้นตอนช่วงนั้นเนี่ยบรรยากาศสงบแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าบริเวณหน้าแฟลตก็มีการรวมกลุ่มกันอย่างภาพที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็มีกลุ่มควันเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคุณมดดำคุณรถเมล์คุณชาวชาวค่ะแล้วก็มีละอองของแก๊สน้ำตา ลอยตีกลับมาตรงบริเวณแยกดินแดงค่ะ แน่นอนได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมเขาจุดมุ่งหมายเขาจะเดินทางไปที่บ้านพักของนาย
กอยู่ยังเหมือนเดิมไหมฮะ คือวันนี้เนี่ยคุณมดดำคะวัตถุประสงค์เนี่ยไม่ไม่น่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปที่บ้านนายกรัฐมนตรีแล้วค่ะ
ก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานะคะหลังจากที่แกนนำหลักมีการประกาศ แยกย้าย
ยุติการชุมนุมนะคะก็จะมีการมารวมกลุ่มกันบริเวณตรงแยกดินแดงนะคะ
แล้วก็มีการ อ่าปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างทางกลุ่มมวลชนแล้วก็กลุ่มตำรวจนะคะ

ซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับการเดินทางไปบ้านพักนายกแล้ว
แต่อันนี้คือหลังจากที่กลุ่มทะลุฟ้าได้ยุติการชุมนุม
ตั้งแต่ตรงสี่แยกราชประสงค์แล้วถูกต้องไหมครับ
อันนี้คือหลังจากนั้น อืม แล้วตอนนี้เสียง

ประทัดก็ดังขึ้นเรื่อยแล้วค่ะคุณมดดำ
ครับ ก็ตำรวจก็มีการยิงแก๊สน้ำตาสวนไป
แต่ว่าทางตำรวจก็มีการประกาศให้สื่อมวลชนนะคะว่า
หากไม่มีหน้ากากที่จะกันแก๊สน้ำตานะคะ

ควันแก๊สน้ำตามันได้ลอยตีมากับทาง

แก๊สน้ำตาจุดที่ตำรวจเขายิงมานี่สังเกตว่า
ยิงมาจากบนทางด่วนถูกต้องไหมครับ
แก๊สน้ำตาอยู่ตรงใต้ทางด่วนค่ะคุณมดดำค่ะ
มีตำรวจอย่างที่เราเห็นในภาพนี้นะคะ
ก็จะมีตำรวจเนี่ยตั้งแนวอยู่บริเวณ
ใต้เสาของทางด่วนค่ะ
แต่ว่าถนนข้างหน้าตรงใต้ทางด่วน

ตอนนี้มีจำนวนผู้คนอยู่ตรงนั้นเยอะไหมคะ

เท่าที่เห็นด้วยตาณขณะนี้นะคะ
คุณรถเมย์ก็มีการรวมกลุ่มกันหลายคนเลยค่ะ
คุณรถเมย์เขาก็มีการรวมกลุ่มกันเป็นจักรยานนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มกันยืนอยู่แนวหลังตรงที่เห็น
ที่เราเห็นสัญลักษณ์ไฟสีน้ำเงินนะคะ

แล้วก็จะมีไฟสีแดงสีน้ำเงินอยู่
แล้วก็จะมีจักรยานยนต์บางคันเนี่ยค่ะ
ขับวนเข้ามาแนวด้านหน้าค่ะ

คุณสิริวัลครับเดี๋ยวเราขอพักโฆษณาสักแป๊บหนึ่ง

เดี๋ยวเรากลับมารายงานสถานการณ์สดกันต่อนะฮะ
โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวไปเบรกสักครู่เดียว

เอาละครับผมมาถึงเรื่องราวของเกมสุดฮิตนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราแซงเป็นอันดับหนึ่ง
ล่าสุดครับตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าไต้หวันแซงขึ้นนำอีกแล้วนะฮะ
คนไทยอย่าลืมรัวนะครับรัว

ใช่ต้องไปกดอีก นะฮะ
เอ้าก่อนไปสักนิดนึงเดี๋ยวเราคงจะติดตามการรายงานสดไปที่คุณภาคภูมิแล้ว

มันชัดเจนที่สุดแล้วซึ่งตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว
อันนี้สำหรับคำถามที่คนถามเขากันเยอะนะ
เพื่อทำหน้าที่พ่อกับแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด
ในอนาคตจะแยกบ้านกันหรือเปล่ายังไม่สามารถตอบได้
ส่วนความรู้สึกตอนนี้โอเคขึ้นเพราะมันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ไม่แยกแล้วมดเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคบกันมาสิบเอ็ดปี
อยู่ในรั้วเดียวกัน
ผมเพราะฉะนั้นก็ยังอยู่กับน้องไทก้าเป็นพ่อแม่ที่สม
พ่อแม่อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอันนี้คือการพูดออกมาเป็นที่
เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานสถานการณ์สดครับ